อึ่งเนี่ยมันออกมาผสมพันธุ์กันเยอะ

เขาบอกว่าขายอยู่ที่สองตัวร้อยจ้า

ตัวแป้งนี่ไข่เต็มท้องเลย
ใหญ่แน่นหูจุก
ใหญ่แบบเป่งอะเป่งแบบเป่งเลยอะจริง

เกือบตัวหนึ่งเกือบเต็มฝ่ามือ จริงนะ

อยู่ที่ตลาดศูนย์การค้าจังหวัดกำแพงเพชร
เขาขายกันอยู่ที่กิโลกรัมละสี่ร้อยบาท
คุณแพงกว่าเนื้อหมูนะคะ
ใช่ค่ะกิโลกรัมละสี่ร้อยบาทนะคะ

เมื่อกี้บอกไปหมูเนื้อแดง๑๔๐ใช่ไหม

เจ้าตัวนี้สนุนราคา
ถ้าเกิดว่ากิโลกรัมละสี่ร้อยก็จะตก

ตัวละห้าสิบบาท

ใครชอบตัวใหญ่เป้งนี่เลือกได้เลยนะ
แม่ค้าเขาจับมาขายเต็มเต็มกระมังอะ

บางตัวโดดไม่ไหวอะหนักพุงอะ

บางคนบอกว่ามีแบบไม่มีไข่ไหม
มีถ้าแบบตัวเล็กไม่มีไข่เนี่ย
เขาจะขายถูกกว่าอยู่ที่กิโลกรัมละสองร้อยบาท

คืออย่างนี้ใครที่ไม่ถนัดปรุงเองเนี่ย
ทำใจไม่ได้เวลาที่จะต้องไปต้มน้อง
เขามีบริการลวกให้
ลวกใส่สมุนไพรช่วยดับคาว
อันนี้ต้มแล้วใส่ใบมะขามอ่อนแล้วกินได้เลย

คือนี่คือเมนูที่คนนิยมเอาไปรับประทานกันก็คือ

ผัดเผ็ดอันนี้สับเอาไปย่างเอามายำใส่ใบมะกอกอะไรอย่างนี้
คือคนที่ชอบอึ่งเขารอคอยฤดูการนี้นะคะคุณ

คือเพราะว่าปีนึงมันมีแค่ครั้งเดียว
มันเป็นฤดูอึ่งผสมพันธุ์แล้วมันมีไข่เต็ม
ทำเป็นเล่นเราเล่าข่าวแบบนี้ทุกปีทุกปี
คนที่หันมาทานอึ่งเริ่มเยอะขึ้นเรื่อย
คุณก็จะเปลี่ยนมาทานอึ่งแล้วนี่
ไปเลย ก็ยังไม่พร้อมจะเปิดใจ
แต่ว่าเอาจริงคือต้องบอกอย่างนี้ว่าคนทานก็ทาน
คนไม่ทานก็มีก็ไม่ว่ากัน
แต่ว่ามันก็เป็นวิถีของชาวบ้านเขาเพราะว่าคือคนวิถีชาวบ้านอะคุณ
อึ่งมันผสมพันธุ์มันมีไข่ก็จับอึ่งมากิน

ใช่เขาต้มมันเป็นตัวเพราะว่าแหวกออกมามันจะเป็นไข่เต็มท้อง
คุณไม่สามารถเอาแหวกแล้วต้มได้ไข่มันจะแตกออกมาเหมือนไข่ปลานึกออกไหม
กินก็ไม่ได้ว่าอะไรกันแค่เรายังไม่พร้อมจะเปิดใจเท่านั้นเอง
ค่ะหน้าน้องอะมัน ตาม ตามสะดวกตามสะดวก สะดวก
แต่ว่าถ้า พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยยิ้มรับเลยนะเพราะว่ารายได้ดีจริงถูกต้องเลยนะคะ ดี